ไปดูกันที่จังหวัดนนทบุรีมีความงงบวกความเสียใจ
หลายอย่างที่ญาติก็กำลังงงอยู่ว่าเฮ้ยตกลงยังไง
คือเหมือนกับว่ามีหนุ่มวัยยี่สิบห้าเขาบอกกำลังเบนเจอร์เพศ
หายตัวออกไปจากบ้านหลังจากนั้นมีคนไปเห็นว่าไปกระโดดสะพาน
ไปกระโดดแม่น้ำเนี่ยคือจะฆ่าตัวตาย ปรากฏว่าหาเท่าไหร่หาไม่เจอครับ
แล้วสุดท้ายไปเจอไหมหรือเจอยังไงแต่คุณผู้ชมลองไปดูหน่อยว่าญาติเขาร้องไห้กันระงมเลยอะ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมนี่คือญาติและครอบครัวของนายคนนี้ที่บอกเป็นหนุ่มวัยเบญจเพส
นายอนุชานะคะอายุยี่สิบห้าปีหายตัวออกจากบ้านไปแถวๆนะคะย่านถนนสนามบินน้ำ

สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาช่วงสายๆคือ สิบเอ็ด โมง
และติดต่อไม่ได้อีกเลยญาติพยายามทำทุกวิถีทางก็ติดต่อไม่ได้
ทุ่มของยี่สิบเจ็ดก็คือวันเดียวกันค่ะ
มีพลเมืองดีเขาบอกว่าเนี่ยเขาไปวิ่งออกกำลังกาย
อยู่บนสะพานพระนั่งเกล้าที่จังหวัดนทบุรี
แล้วก็เลยไปแจ้งตำรวจว่าไปเห็นผู้ชายไปกระโดดจากสะพานตรงนี้
เขาก็ตกใจสิเฮ้ยนี่ไปกระโดดสะพานฆ่าตัวตายหรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นเขาหายไป
หายไปในแม่น้ำต่อหน้าต่อตาพลเมืองดี
เฮ้ยพอรู้ปุ๊บรีบไปตรวจสอบไปเจออะไรบ้าง
เจอหมวกแก๊ปเจอโทรศัพท์มือถือ
หน้ากากอนามัยของนายอนุชาแล้วเขายืนยันว่าใช่แน่ๆของนายอนุชา
ส่วนแม่น้ำตอนนั้นกระแสน้ำไหลเชี่ยวแรงมาก
เจ้าหน้าที่ไม่สามารถลงค้นหาได้
ญาติคิดว่าเสียชีวิตแล้วแน่ๆถึงนั่งร้องไห้กันระงมอยู่แบบนั้น
เพราะก่อนหน้านี้ตัวนายอนุชาคนนี้เคยมีประวัติกินยาฆ่าตัวตายมาก่อน
ซึ่งพยายามจะฆ่าตัวตายเนี่ยตอนนั้นญาติช่วยกันไว้ได้ทัน
คาดว่าอาจจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

พอยี่สิบแปดตุลาคมอีกหนึ่งวันต่อมาค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของท่าเรือพระนั่งเกล้าจุดบริเวณนั้น

คุณลุงจำนงเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่า

พนักงานเรือด่วนเนี่ยเขามาหาผมแล้วเขาก็ชี้ไปตรงต่อหม้อสะพาน
เขาบอกพี่รอปภผมเห็นผู้ชายคนนึงมานั่งอยู่ตรงนั้นน่ะพี่
เนี่ยเฮ้ยแล้วตอนนั้นพลเมืองดีบอกว่าจมน้ำไปแล้ว
ต่อหน้าต่อตาแล้วน้ำไหลเชี่ยวแรงมากเจ้าหน้าที่หาไม่เจอ
แล้วปรากฏว่าพอเรือจะเทียบท่าบอกมาบอกรปภรปภหันไปเอ้า
เฮ้ยใช่คนเดียวกับที่กระโดดสะพานแล้วญาติมานั่งร้องไห้หรือเปล่า
รีบโทรแจ้งญาติค่ะลองฟังเสียงพี่จำนงค่ะ
มีคนโดดสะพานหรือเปล่าเมื่อคืนบอกมี
แล้วเขาก็บอกว่าอยู่บนต่อหม้อเนี่ยอ้าวยังไม่ตายเหรอ
ผมก็โทรบอกญาติเขาลูกพี่ยังไม่ตายนะ
ให้มาด้วยและโทรแจ้งตำรวจด้วย

ตอนไปก็นั่งอยู่บนสะพานนั่งอยู่บนต่อหม้อ

ใช่ นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ น่าจะมีน่าจะมีคนถ่ายรูปไว้นะ
เชื่อไหม มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ ฮะ
เหลือ ก็ น่าจะเหลือเชื่อนะ
พี่รอปภบอกเลยว่ามันเหลือเชื่อนะ
แล้วเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยเนี่ยก็เอาเรือนะคะออกไปรับตัวเขาเนี่ยขึ้นมาบนฝั่ง
นายอนุชาบอกแบบนี้คือเขาก็ต้องถามแหละ
เนี่ยไปทำยังไงอีท่าไหนกระโดดน้ำลงไปจริงหรือเปล่า

เจ้าตัวตอบแบบงงแล้วบอกว่าไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ว่าทำไมถึงไปกระโดดสะพานลงไปตรงนั้น
จำอะไรไม่ได้เลยรู้แค่ว่าเกาะไอ้ซอกต่อหม้อเนี่ย

แล้วก็มาอยู่ตรงนี้นะอยู่ตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดตอนกลางคืน
จนกระทั่งยี่สิบแปดแล้วมีคนมาเห็น

แล้วถ้าเขาเคยพยายามฆ่าตัวตายย่าต้องดูแลใกล้ชิดนะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะพยายามทำอีกหรือเปล่า
หรือเขามีอาการป่วยไหม ใช่ค่ะ